วันเกิดที่ผ่านมานะคะ ก็อายุครบ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ก็

หวานน่าดูเหมือนกัน ก็

กินข้าวปกติแล้วก็ ทำบุญ

คุณให้ดอกไม้ ดอกไม้ช่อเบ้อเริ่ม อ่า อ๋อใช่ อันนี้เป็นดอกไม้ที่แก
คือเขาปกติแล้วเขาจะ
เขาไม่เคยให้ดอกไม้แฟนเลยส่วนใหญ่เขาจะซื้อเป็นแต่ของ

เหมือนของนู่นนี่เขาก็ซื้อให้ตลอดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเหมือนครั้งนี้เขาบอกว่าเออเขาก็นึกได้ว่าเขายังไม่เคยให้ดอกไม้เราเลย
ก็เลยแบบเออเอาเป็นดอกไม้ให้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าดอกไม้ที่ให้ครั้งนี้มีความหมายอะไรดีๆหรือเปล่า

อ๋อไม่หรอกค่ะก็ก็เหมือนเป็นแบบว่า

ก็มีนะเขาบอกกำลังตามมาค่ะ

เขาแอบมีถามๆไหมว่าเอ้ยปีนี้แกรนอยากได้อะไร
คือปกติแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ซื้อของให้แกรนตลอดตลอดอยู่แล้วอะนะคะ
ใช่กันก็เลยบอกเขาว่าวันเกิดอย่างเงี้ยไม่ต้องเอาอะไรหรอก
แค่นั้นก็เล่นเล่นกันนะคะแต่ว่าก็บอกเขาว่าไม่ต้องซื้ออะไร
แต่ว่าเขาก็เหมือนเขาก็ยังอยากให้อะไรอย่างนี้
ก็ขอบคุณค่ะ คิดว่าเด่นคุณเป็นคนหวานขึ้นไหมครับตั้งแต่คบกับเรา
เขาไม่ได้เป็นคนหวานอะไรขนาดนั้นนะคะ
แต่ว่าก็เป็นคนที่ เอาใจใส่แล้วก็เสมอต้นเสมอ
พี่เกรซก็แบบเธอมีเออแซว เอาเหรอคะ

แซวว่าแบบแกรนแบบทุกอย่างดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยปล่อยให้พี่เขา โสดอยู่คนเดียว อ๋อ อ๋อ
ใช่จะสลับกันตลอดเลยนะกันกับพี่เกรซ

ก็ดีค่ะ แต่ว่าพี่เกรซก็ก็เขาเรียกว่าอะไรคะก็ก็ไม่ได้เหี่ยวเฉาขนาดนั้นหรอก
อืมก็มีหนุ่มๆเข้ามาแวะเวียนบ้าง

ไปทำแต่สิ่งดีๆด้วยกันค่ะ ใช่จ้ะ ก็ไม่เคยนับนะคะว่าบ่อยขนาดไหน บ่อย ขนาดไหนคะแกรน
แต่ก็ ก็เรื่อยนะคะใช่ล่าสุดก็ไปแบบว่า ไหว้รอห้า
หรือว่าไปทำบุญที่วัดไปอะไรไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืมขออะไรเหรอคะก็ปกตินะแล้วก็ขอ กันก็ขอให้ตัวเอง
แล้วก็ขอให้เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันหนุนนำให้ความรักเราไป
ทางที่ดีด้วยไหมคะรู้สึกว่าตั้งแต่ทำบุญด้วยกันเยอะๆอะไรแบบนี้ ก็ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แต่ว่ามันเป็นความสบายใจของเราที่รู้สึกว่าเออเวลาเราไปทำบุญด้วยกัน
มันก็จะเหมือนเราได้ทำสิ่งดีร่วมกันก็เลยทำให้แบบว่าอาจจะได้แบบ
อยู่ด้วยกันไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ ปีกว่าค่ะ ปีกว่าใช่กี่ปีแล้ว นะคะตอนนี้สอง ปีกว่า
เข้าวัดบ่อยๆมีแอบย่องไปดูเลิกดูเลิกหรือเปล่าคะ โอ้ยังหรอกค่ะยัง หรอกค่ะ อืม
ก็ยังกันว่ายังยังไม่ถึงเวลาเนาะใช่ก็เพราะว่าตัวกันเองก็อยากทำงาน
เขาก็ยังก็ยังเด็กด้วยนะคะเขาก็ยี่สิบสี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
เราก็ไม่ได้รีบใช่ อืมแต่คบกันมาปีกว่าความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเด่นคุณเราเห็นได้ชัดไหมครับ
ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากค่ะใช่เพราะว่ามีอะไรเราก็คอยคอยบอกเขา
คอยคอยเตือนเขาเราเราให้แต่สิ่งดีๆกันค่ะใช่แล้วเขาก็พยายาม พัฒนาตัวเอง
ปรับปรุงตัวเองอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็พยายามทำ
เรื่องอายุมันไม่มีปัญหาใช่ไหมครับแบบเห็นน้องกว่าอะไร อายุอะค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
เพราะว่าจริงตัวแกนเองก็เหมือนก็ค่อนข้างมีความเป็นเด็กอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยแบบคบด้วยเออเขาเรียกว่าอะไรคะไปด้วยกันได้ดีค่ะ อืม

ทางช่องวันก็ เรื่องนี้ก็ถ่ายไปออนไปค่ะ
เรตติ้งก็กำลังขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เรื่องนี้ก็กลับมาร้ายอีกครั้งหนึ่ง
ก็ถ่ายตั้งแต่เช้ายันดึกก็สี่ห้าวันติดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ทำเต็มที่เนาะใช่ค่ะ เรากลัวไหมพอหักโหมแบบนี้เดี๋ยวมันจะสุขภาพเรามันจะกลับมาไม่ดีหรือ
อ่าคือตอนนี้แกรนอะสุขภาพร่างกายโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับแกรนแล้ว
เพราะว่าคือการออกกำลังกายมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้น
ตอนนี้รับงานได้ทุกอย่างเลยนะคะ

ริงค่ะ ได้ กันครับมีคนเห็นว่าเรากับเด่นคุณ ควงกันไปคอนเสิร์ตแล้วมีการจูบกันกลางคอนเสิร์ต

แต่ว่าเราได้ไปมาป่ะ
ไปค่ะไปคอนเสิร์ตอ่าคอนเสิร์ตพี่ๆไทเทเนียม
ไปไปกับน้องจริงแต่ไม่มีไม่มีแบบนั้นแน่นอนค่ะแน่นอน
หรือมันมีช็อตใกล้ชิดอะไรทำให้คนเห็นเป็นมุมภาพผิดหรือเปล่า
โอ้ตายแล้วไม่มีแน่นอนค่ะมั่นใจเลย
ถ้ามีรูปเอาออกมาได้เลยแต่การมั่นใจว่าเรา
อันนี้กายไม่แน่ใจก็อาจจะเป็นไปได้หลายๆอย่างนะคะ
แต่ว่าการมั่นใจว่าเราเราไม่ไม่ไม่ไม่แบบนั้นแน่นอนค่ะ

อย่างเวลาเราออกงานด้วยกันสองคนเวลาแบบงานคอนเสิร์ตต่างๆเราระวังตัวอย่างพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมครับ ใช่ค่ะคือการ

เราเราสองคนรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
จริงถ้าถ้ามีภาพก็ออกมายืนยันได้
คนแบบเห็นอะไรอย่างเงี้ยคนเข้าใจผิด กับข่าวนี้มันจะส่ง ผลอะไรกับเธอไหมเออ

มันยังไม่ได้มีภาพออกมาหรืออะไรแล้วเราก็มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแน่นอนค่ะใช่
เรารู้เรารู้วิธีการปฏิบัติตัวต่อหน้าสาธารณชนหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
ใช อืมหลังจากนี้เว่ ลาไปไหนมาไหนต้องระวังตัวมากขึ้นไหมครับพี่แมน อืม อ๋อ ก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นอะนะคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วแกรนก็เป็นคนที่ค่อนข้างระวัง
ตัวอยู่แล้วนะในการวางตัวแต่ด้วยความที่แบบอย่างในคอนเสิร์ตมันมันอาจจะแบบมืดๆอะไรอย่างเงี้ย
กันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรจะแบบเข้าใจไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ว่าการเชื่อมั่นว่าไม่มีแน่นอนค่ะ